ลงใต้ไปที่นครศรีธรรมราชจำได้ไหมชาวบ้านกลุ่มนี้ที่ไปกราบไหว้ท้าเวสสุวรรณ
ถูกถูกแล้วคราวนี้มาลำแก้บนกันฮะได้รางวัลไปจากเลขประทัดครับ
ไม่ใช่ลำแก้บนแล้วล่ะ เป็นเต้นแก้บนนะครับ
ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับคุณป้าสองท่านนี้ดีใจสุดสุดครับ
หลังจากถูกรางวัลจากเลขเลขประทัดนะ
ที่ออกมาเต้นกันหน้าองค์ท้าเวสุวรรณเนี่ย
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมาเอาเลขไป
คราวนี้ก็เอาดอกไม้มากราบมาไหว้เพื่อเป็นการแก้บนนะครับ
หลังจากโชคดีนะครับจากการพูดคุยกับป้าดวงเฮงทั้งสองคนนี้นะครับ
ก็คือที่มาที่ไปของการถูกรางวัลก็คือวันพระใหญ่ที่ผ่านมานะครับ
มาทำบุญที่วัดเขาพระทองที่ชะอวดนครศรีธรรมราชนะครับ
หลังจากประกอบพิธีทางศาสนาเสร็จเวียนเทียนเสร็จแล้ว
แล้วก็ชาวบ้านก็มากราบขอพรองค์ท้าเวสุวรรณที่ประดิษฐานอยู่ที่
หน้าผาเขาพระทองแล้วก็จุดประทัดถวายนะครับ
ก็ได้เลขอะไรมาบ้างตอนนั้นนะฮะถ้าอันนี้อ่านย้อนหลังไปเนี่ย
เลขเลขพวกนี้นะครับก็เลยเอามาเสี่ยงโชคทำให้ถูกรางวัลกัน
ยกหมู่บ้านเลยนะฮะ เออนะครับ โอ้ยกหมู่บ้านเลยอะคะ
ซื้อตรงไหนนะถูกอะเออนะฮะส่วนที่อำนาจเจริญครับ
ชาวบ้านแล้วก็ศิษยานุสิตที่มากราบไหว้หลวงปู่แสงครับ
โอ้โหคุณผู้ชมข่าวนี้ไม่น่าเชื่อถ้าคนดูจับตาดูนะ
ดีใจกันยกใหญ่ถูกเลขหนึ่งสองเหมือนกันนะที่ผมว่า
เขาถูกหนึ่งสองเยอะจังช่วงนี้เลขหนึ่งสองมาจากไหนเออเราดูข่าวเราสังเกตเปล่าปุ้ย มาจากไหนมาจาก
จำได้เปล่านี่ไงนี่ไง
มีทั้งตรงและกลับให้ด้วย
นี่ฮะแขวนอยู่ที่ธรรมจักร
หน้าประตูทางเข้าวัดนั่นเองครับ
ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่าน